เรื่องนี้เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เนื่องจากมีทางด้านของเจ้าของเอกชนเนี่ยนำขยะใส่รถแล้วก็คือเอามาทิ้ง
แล้วเอามาทิ้งมันใกล้กับเขตชุมชนไงคะ
ความเดือดร้อนก็คือกลิ่นเหม็นของขยะเนี่ยมันส่งกลิ่นไปทั่วเลยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่หมู่บ้านเอกชนแห่งหนึ่งแถวคลองกัญญาหมู่ที่ ยี่สิบสอง ตำบลบางพลีใหญ่
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรประการและพื้นที่ใกล้เคียง
คือเขามาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวเลยค่ะ
บอกเจ้าของที่เอกชนที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเนี่ย
คือนำขยะใส่บรรทุกรถพ่วงแบบนี้แล้วก็รถสิบล้อจากนอกพื้นที่
เอามาถมที่ดินที่มันอยู่ติดกับหมู่บ้านนี่ไงเห็นไหมเห็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนะคะ
ทีนี้ตรงจุดที่เขาถมเนี่ยคือเขามันเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่กว่ายี่สิบไร่
ที่เคยขุดเอาหน้าดินไปถมที่อีกแห่งหนึ่งแต่ทีนี้พอจะเอามาถมที่ใหม่ก็เอาขยะมาถมแทน
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านกว่า สองร้อยหกสิบ หลังคาเรือนที่อยู่โดยรอบนะคะ
โดยเนี่ยไม่ได้เพิ่งทำวันสองวันนะทำมาเป็นสัปดาห์แล้วอะค่ะที่เอาขยะมาถม
ชาวบ้านบอกว่าอยู่แถวนั้นต้องปิดบ้านอยู่ในบ้านทั้งวันออกมาไม่ได้
ซักผ้าไว้ก็ตากไม่ได้เพราะกลิ่นขยะมันติดเสื้อผ้า
ชาวบ้านบางคนเนี่ยป่วยแล้วนะคะได้รับผลกระทบเรื่องระบบทางเดินหายใจด้วย
ต้องเปิดแอร์อยู่ในบ้านทั้งวัน บางหลังเปิดแอร์แล้วเนี่ยกลิ่นก็ยังเข้าไปรบกวน
กลิ่นแรงมากเธอทนไม่ไหวตอนนี้หายใจไม่ออก
เสื้อผ้าที่ตากไว้ด้วยเนี่ยก็ได้กลิ่นขยะต้องนำไปซักใหม่ค่ะขอให้หน่วยงานตรวจสอบหน่อยว่าการนำขยะมาถมที่แบบนี้
ดำเนินการอย่างถูกต้องหรือไม่นะคะ ฟังเสียงชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบค่ะ
ตอนแรกได้กลิ่นก็ไม่แน่ใจก็เลยปีนกำแพงดูว่าเขาเอาอะไรมาถม
แล้วที่พอซูมเข้าไปก็จะเห็นแบบขยะผสมดินค่ะ อืมเป็นขยะนะ
ค่ะ มีกลิ่นเหม็นแรงมากแรงจนแบบต้องปิดประตูบ้านทุกบาน มีกลิ่นเหม็นไหม
หน้าต่างของบ้านคืออยู่ไม่ได้แม้แต่ปิดแล้วเปิดแอร์อยู่เปิดเครื่องฟอกก็ยังมีกลิ่นอยู่
ค่ะ เราได้รับความเดือดร้อนยังไง คือมันแสบจมูกค่ะมัน ระยะยาวๆอาจจะส่งผลต่อสุขภาพ
เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้หน่วยงานไหนเกี่ยวข้องมาดูแลตรวจสอบหน่อย
เดือดร้อนมากจริงๆนะคะแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพด้วยระยะยาวอะค่ะ อือหือค่ะ